ไปดูเหตุการณ์หนุ่มปราจีนนะคะ
เกิดเหตุปืนลั่นแสกหน้าดับเพราะว่าซื้อปืนเถื่อนมา
แล้วก็จะมาดัดแปลงปรากฏว่าพลาดแล้วก็ปืนลั่นนะคะ
โดยเหตุการณ์นี้ค่ะดูสภาพจุดที่เกิดเหตุกันก่อนละกันค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีปืนไทยประดิษฐ์ในรังเพลิงเนี่ยนะคะยังมีปลอกกระสุนขนาดจุดสี่ห้าคาอยู่ในรังเพลิงหนึ่งปลอกแล้วก็มีเครื่องเจียร์มีอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลายอย่างเลยอะค่ะ ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นบ้านพักอาศัยของคนงานอยู่ในร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่ง
อยู่ที่หมู่ห้าตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
ก็มีผู้บาดเจ็บอาการสาหัสหนึ่งคน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะ
จากการที่ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตคือนายวีรชัยภัยร้ออายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็ตรวจสอบพบว่าสภาพศพเนี่ยนะคะบริเวณใบหน้าข้างจมูกด้านซ้ายเนี่ย
มันมีรูกระสุนปืนฝังอยู่ด้านในก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพิมพ์ลายนิ้วมือ
และจากการสอบสวนพยานเบื้องต้น ทราบว่าผู้ตายเนี่ยนะคะ
ได้ซื้อปืนลูกซองมาดัดแปลงลำกล้องเพื่อใส่กระสุนขนาดจุดสี่ห้าหรือว่า สิบเอ็ด มม.
ตอนที่กำลังดัดแปลงอยู่อะค่ะกระสุนเนี่ยน่าจะคาอยู่ในลำกล้อง
แล้วก็เกิดลั่นไกใส่หน้าตัวเองทำให้เสียชีวิตนะคะ ครับ